ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกเอ๊ะมันมีกลิ่นเหม็นเน่าตู่
โชยออกมาจากโรงไม้เก่า
ก็เดินตามกลิ่นไปไปดูไปเจอบ้านหลังนี้ฮะ
โอ้โหภาพที่เห็นคือคนนอนตายอืดอยู่ในบ้าน
แล้วคาดว่าตายมาแล้วสามวันคืออืดจนจำสภาพไม่ได้แล้วนะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นโรคประจำตัวแล้วก็มีอากาศร้อนทำให้ช็อกแล้วก็เสียชีวิตไป
นะครับตำรวจสภเมืองเลยพร้อมกับกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่มีคนเสียชีวิตในโรงไม้เก่า
ในบ้านในพื้นที่หมู่หนึ่ง นะตำบลนาอานอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ
ก็เป็นโรงไม้เก่าอย่างที่เห็นเนี่ยเนื้อที่สักประมาณสามไร่ ไปพบนายสวยศรีบุรินอายุห้าสิบเจ็ดปี
นอนเสียชีวิตอยู่อืดแล้วครับสวมกางเกงขาสั้นไม่สวมเสื้อนอนหงายอยู่บนแคร่ไม้
นะสภาพเนี่ยอืดเลยนะน้ำลงน้ำเหลืองไหลออกมาแล้วบนแคร่ไม้เนี่ยนะ
ไปพบรองเท้าแตะสีขาวของผู้ตายแล้วก็มีก้นบุหรี่มีฟองน้ำเปื้อนเลือดตกอยู่ที่พื้น
ก็เก็บทั้งหมดเป็นหลักฐาน นางสาวบังออนอายุห้าสิบห้าปี
ซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะบอกว่า นายสวยผู้ตายเนี่ย
ทำงานที่โรงไม้นี้มานานกว่ายี่สิบปีแล้ว
แล้วก็จะนอนเฝ้าที่โรงไม้เป็นประจำนะฮะ
ทุกวันผู้ตายจะมีการขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปข้างนอก
แต่ว่าสองสามวันที่ผ่านมาไม่ออกไปไหน

ก่อนที่ชาวบ้านจะเริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมาจากโรงไม้แห่งนี้

โอ้โหภาพที่เห็นคือพบผู้ตายเนี่ยนะนอนอยู่บนแคร่ไม้สภาพขึ้นอืดแล้ว
ที่ผิดสังเกตคือไม่เห็นแกนี่ขับรถออกไป ปกติแกสตาร์ทรถแกจะเบิ้ลรถแล้วเขาจะได้ยินหมด
แล้ววันนี้เขาก็เลยมายืนส่องตรงนู้นเขาก็เลยเห็นค่ะ ก็ก็คือช่วงนี้เขาไม่ออกจากบ้านเลย
ก็เลยผิดสังเกตสามสี่วันค่ะสามสี่วันนี้เขาไม่ออกไปไหนเขาผิดสังเกต

แต่แต่ก่อนหนุ่มนะแกก็กินแต่ช่วงนี้มานี่ไม่เห็นแกกินแกก็ไปมาปกติของแก
แพทย์เข้าไปตรวจร่างกายเนี่ยไม่ได้พบบาดแผลหรือว่าการถูกทำร้ายอะไร
ไม่มีการต่อสู้คือไม่มีคนทำให้ตายนะฮะแต่คาดว่าเป็นการเสียชีวิตเองมาแล้ว สามถึงห้า วัน
สาเหตุเนี่ยพบว่าผู้ตายมีโรคประจำตัวหรือช่วงนี้อากาศมันร้อนมากเขาอาจจะช็อกจากอากาศร้อน
และทำให้เป็นลมหมดสติแล้วก็เสียชีวิตไม่มีคนเห็น
เบื้องต้นก็มีการชนะสูตรแล้วแล้วก็จะติดต่อญาติมารับศพกลับไปประกอบพิธีกันต่อไปนะครับ